มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
อะไรที่พี่รู้สึกว่าเจอจังแล้วมีผลกับชีวิต

ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มเข้าวงการ

ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเรื่องนี้
คือห้องหนึ่งเขาเปิดนอนกันห้าคน
เป็นโรงแรมจิ้งหลีดอะคุณคือแบบมันเป็นห้องพัดลมแล้วก็เป็นห้องไม้
เป็นไม้เป็นโรงแรมไม้อยู่ที่จังหวัดตรัง
พี่ไฮก็ซักผ้ากว่าจะเสร็จก็ประมาณตีสามกว่า
พอเรามาถึงโรงแรมตีสองกว่าตีสามเกือบตีสี่
พี่ไฮก็พอกหน้าเว้ย พอกหน้านอน
เมื่อก่อนมันดีที่สุดก็คือไข่ขาวเอาไข่แดงออก

พี่ไอ้ก็พอกหน้ายังไม่ทันคือพอล้มตัวนอน

แล้วพอหลับตาปั๊บเสียงใครเข้าไปอาบน้ำ
อาบน้ำแล้วใช้ขันอาบเพราะว่าโรงแรมจิ้งหรีดใช้ขันตักอาบ
นอนไม่หลับได้ยินเสียงน้ำมันลาดตอนโครมโครมลาดอย่างเงี้ย
เราเป็นคนสุดท้ายซึ่งเรารักซักผ้าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนนอนหมดแล้ว

ลุกขึ้นมา น้ำเปิด

เอาเราก็ไปปิดก๊อก ปิดก๊อก ก็ หลับอีกประมาณสักสองนาทีเอาอีกแล้ว

จะอาบอะไรนักหนาทุกคนสี่คนนอนเป็นปะเกือตากแห้งอยู่เนี่ย
แล้วเมื่อกี้ที่อาบใครล่ะชักไม่ไม่ไว้ใจแล้วไม่ไม่เก๋แล้ว

ก็ไปไปเปิดห้องดูเปิดน้ำเปิดอีกแล้วว่ะ เอาเราก็ปิดน้ำ
พอปิดน้ำเสร็จทีนี้นอน เอาอีกแล้วเหมือนเดิม
ไม่แล้วทีนี้กูเรียกเฮ้ยเฮ้ยลุกลุกปลุกทุกคนหมดเลยค่ะ ตีสี่กว่าลุกเถอะ อืม
มันเป็นอย่างนี้ว่ะเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังอีพวกนี้ไม่หลับกันแล้วเห็นเราแปะหน้าก็แปะมั่ง
ก็โอ้ก็เล่ากันแบบนี้มันเป็นอย่างนี้อุ้ยน่ากลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเปลี่ยนห้องกับนักดนตรีกันเนาะ
อย่านอนเลยห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่อะไรอย่างเงี้ย พี่แอนก็นอนฟังทุกคนพูดกัน
แป๊บเดียวร่างทะลุประตูมาเลยค่ะเงาดำล้อเล่นกูเหรอมึงล้อกูเล่นเหรอ
พี่แปะหน้าอยู่ไง นอนทับเลยกับป๊าบนอนทับแล้วเราก็ดุกกระดิกไม่
หาว่าพี่มาล้อเล่นกัน หาว่าพี่ล้อเลียนเหรอมึง คือเอากระดาษมาแปะหน้า
เออแล้วแบบ เล่นใคร เขาพูดอย่างนั้นเลยเหรอ?
เขาพูดเสียงล้อเล่นกูเลยเสียงใหญ่ๆอย่างเงี้ยแล้วก็ล้มตัวทับปั๊บ
แล้วเราดุกดิกไม่ได้เลยทำไงอะคือได้ยินเสียงเขาพูดกันหมด
แต่พี่ทำอะไรไม่ได้พี่ค่อยทำไงอะ ก็เลยท่องนโมแล้วก็กระดิกทีละนิ้ว
ละนิ้วครบสี่นิ้วแล้วพี่ฟาดปั้ง ก็หายบอกเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ย
ทำไมมึงไม่เรียกกูมึงคุยอะไรกันนักหนากูดุกดิกไม่ได้ก็เลยพูดกับเพื่อน เงี้ย อืม
บอกฉันจะไปรู้เห็นอื้ออ้าอื้อนึกว่าหลับแล้วก็ละเมอ
เพื่อนก็บอกกูไม่นอนแล้วกูไม่เอาแล้วก็เลยลงไปกินข้าวกัน
ท้องฟ้าสางแล้วเกือบตีห้าพี่ก็กะว่าเออท้องฟ้าสางผีไม่มาหรอก
ไม่มายังไงมันก็ไม่มา ตะวัน พี่ก็ไม่ลงไปกินเพราะพี่เหนื่อยมากพี่ยังไม่ได้นอน ขึ้นมานอน ปรากฏ ว่า
พี่ก็เลยนอนนอนทีนี้นอน เราได้ยินเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
กะว่าเพื่อนมาเรียกไม่ใช่เหมือนเคาะประตูมันเหมือนคนเคาะประตูอะคุณ
เราก็เออไม่เป็นไรเพราะห้องเราไม่ได้ล็อกเดี๋ยวมันก็เดินเข้ามาเอง
สักแป๊บหนึ่ง คุณค่ะดิฉันพยายามลืมตา เป็นแบบเหมือนแมงมุมอะ
เป็นตัวคนเหมือนแมงมุมอะตายเงี้ย ตายอยู่บนบนกำแพงในห้องเหรอ
มันก็จะมีข้างฝาเป็นเสาใช่ไหมมันไต่ขึ้นไปเหมือนแมงมุมอะ
แล้วก็มองพี่ เหมือนในหนัง เออเหมือนในหนังอะเหมือนในหนังเลยคุณขาเล่าแล้วตลกมากนี่พอผ่านมาแล้วตลกมากมันก็ถ่ายมา
ตัวขยับไม่ได้อีกแล้วแล้วค่อยๆตายไปอะตายไปตายไปแล้วมาอยู่บนไอ้เนี่ยบนไอ้ไอ้ไอ้ไม่ พัดลมเพดาน พัดลม
แล้วก็ก้มมองพี่อย่างเงี้ยแล้วมันก็หมุนตามพัดลมอย่างเงี้ย สนุกแล้วมึงเออมันหมุนอย่างเงี้ย
ลงมาทับพี่โอ้ยพี่เกือบตายพี่กว่าจะหลุดพ้นได้อะ
พี่มีความรู้สึกกูตายแน่กูหายใจไม่ออกกูทำอะไรไม่ได้
พี่มีความรู้สึกพี่เหนื่อยมาก
ว่า สรุปมันเป็นวิญญาณอะไรอะได้ถามเขาไหมมันหลุดได้
พี่ก็เลยถามว่าห้องนี้มีอะไร

ผู้หญิง ผมมันยาวมากผมมันยาวกว่าพี่ถึง อยู่อย่างเงี้ย อืมอื
มันเล่นกับพี่ตรงนี้เนี่ยนานมากพี่รู้สึกนะ
นึกยังไงนะมึงเล่นอย่างนี้แล้วมันกระโดดลงมา
พี่ก็แบบว่าก็ถามถามเจ้าของโรงแรมไอ้กลางคืนถาม เออ

เขาบอกว่ามีผู้หญิง หมอนวด มานอนแล้วโดนฆ่าตาย

น้องดีนนอนโดนอีกคนนึงไปนอนในในในตู้เสื้อผ้าว่ะ

มาชวนเขาไปนอนด้วยบอกเขามีความสุขมาก
ทุกคนหาเพื่อนไม่เจอเพื่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าอยู่ เออ เหรอ แสด

เออเออมือเย็นจิ๊บเลยอะทำไมอะ

อย่าอย่าพอแล้วพอแล้วอย่ามาเลย

อาการที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้
คุณฮายบอกกับทางทีมงานว่า
ทุกครั้งที่เธอต้องพูดถึงวิญญาณสัมภเวสี
เธอจะมีอาการคล้ายกับเจริญอยู่ตลอดเวลา

ซึ่งเธอเชื่อว่าวิญญาณสัมภเวสี
รับรู้ว่าเธอได้ พูด ถึงจะเป็น ลมใช่ไหม
จึงมีอาการดังที่ท่านผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ครับ
ทุกครั้งพี่ฮายเล่าอาจจะหัวเราะออก
แต่พี่จะบอกว่ามดเอ้ย มันเหนื่อยจะขาดใจ

ยังเหลืออีกหนึ่งเรื่องพี่ยังจะเล่าไหวไหม ได้ได้

ไปเล่นคอนเสิร์ตเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่จันทบุรีงานผลไม้

แล้วก็จะมีรู้สึกจะเสรีหรือใครนี่แหละค่ะ

บางคนก็ปูเสือนอนกันข้างล่างอะไรอย่างนี้

ทีนี้คนอื่นมาก่อนคณะอื่นมาก่อนก็ได้นอนกันพี่ก็เลยแบบไม่อยากลงแล้วพี่นอนในรถดีกว่าและ
การที่พี่นอนในรถเนี่ยพี่จะเจอทุกครั้ง พี่ก็แย้มกระจกนิดนึงพี่ก็หลับ
ไปสักประมาณ ตีสี่กว่า เราเราอันนี้อันนี้คนขับพี่นั่งคู่กับคนขับ อืม

พี่ก็กดกระจกแล้วก็
เฮ้ยแล้วได้ยินได้ยินตลอดว่าเขาเรียกตลอด

ที่เคาะเนี่ยเป็นผู้หญิงคุณคุณคุณเนี่ยแต่เป็น

มันก็จะมีพวกไม้ที่เขาตัดแล้ว

เป็นไม้เป็นท่อนที่เขาพร้อมจะเผาถ่าน

ก็เห็นเป็นน้องชายนั่งถอดเสื้อแล้วสูบบุหรี่แบบ

มึงสูบบุหรี่ทำไมหรือถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยเราจะเรียก

เข้าไปนอนต่อพอตื่นเช้ามา

จนจะสว่างแล้วมึงไปสูบบุหรี่ทำไมมึงไป

บอกเฮ้ย จริงๆไงกัน

เรารู้เลยว่าเออน่าจะไม่ใช่จริงๆ
เพราะมันมันมีเซนส์ว่ามันไม่ใช่คนอืมเราก็เลยไปทำสังขทานสังขทานให้ก็

ก็ก็ทำได้แค่นั้นนะคะ
ก็เรียกว่าเป็นเรื่องราวของคุณฮายที่ประสบ พบเจอมาเยอะมาก เรื่องเยอะเนาะ
จนทุกวันนี้ก็ยังมีเห็นอยู่บ้างปะปลาย

แบบฉันอยากจะเห็นหรือฉันอยากเห็นอยากตอนนี้

ไม่ได้ไม่ได้ อยู่ที่ว่าเขาจะมาให้เห็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เราสมมุติว่าแต่ถ้าคนมีอะไรเนี่ยเข้ามาปั๊บเนี่ยพี่จะรู้เลย ว่าคนนี้ผิดปกติ
อย่างถ้าคนสมมุติมีบุคคลนึงเขาผีเข้าเลยคุณจะรู้เลย

ไม่มีแต่เมื่อกี้จะอ้วกให้ได้เลย

เวลาคุณเล่าถึงเรื่องของพวกเขา
มีอาการจะมีอาการแบบที่เห็นเนี่ยค่ะ

พี่เลือกจะไม่เล่าพี่จะไม่ค่อยเล่าเรื่องแบบนี้ให้ใครฟัง
เดี๋ยวหนึ่งเขาหาว่าอีนี่งมงาย
เราก็ไม่รู้ว่าทำไมเราเกิดมาแล้วเราต้องเห็นสิ่งแบบนี้มาตั้งแต่เกิด
ก็ยังถามพระหลายองค์ที่ท่านพอรู้เรื่องแบบนี้

ถึง ได้เจอ ไม่ อะเลยบอกว่าท่านหนูไม่ได้โชคดี

เขาถูกหวยเขาโน่นนี่นั่นเขามีดวงลาบลอยกัน

แล้วทำยังไงบอกมันไม่ได้มันเหลือมาจากข้างบน
นี่คือเรียกว่าเป็นเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่ของคุณไฮในค่ำคืนนี้นะครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะฮะมาร่วมมูกับเรา
ข้าวหมู ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ ขอบคุณครับ

สำหรับผู้ชมที่มีเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ

อย่าลืมนะครับส่งมามูกับเราได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับกลับมาพบกับเราสองคนได้ใหม่ทางไทยรัฐที
ช่อง สามสิบสอง ทุกวันอังคาร สี่ทุ่มตรงใน มูเตรูไม่เข้าใคร มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ออกใครอาทิตย์หน้าเรากลับมาเจอกันครับวันนี้สวัสดีฮะ